สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
ท่าน ปรารภว่า ท่านเพิ่งได้เห็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหกฉบับ
ที่เสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาในสองวันนี้
ท่านยังไม่ค่อยเข้าใจในสาระของร่างรัฐธรรมนูญทั้งหกฉบับ
เพียงพอที่จะใช้ดุลพินิษฐ์ออกเสียงลงมติ
เพราะร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมแต่ละฉบับ
มีความหลากหลายครับท่านประธาน

เราเองไม่มีสิทธิ์เสนอไอลอฉบับของประชาชน
ก็ตกนี่คือความเสียหาย

เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ วันนี้เนี่ย

แต่ ประชาชนข้างนอกเขาจะมองออกไหมล่ะ

เขาจะมองว่าเราอู้นะ เตะถ่วงนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้องคุยกันเรื่องนี้นะคะเมื่อวานนี้ตอนเย็นที่เราคุยกันเวลารายการสดเรายังบอกกับแขกรับเชิญไม่ว่าจะจากไทยภักดีหรือว่าจากไอลอเลยนะคะบอกว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าข่าวที่ได้ยินในช่วงบ่ายว่าจะมีการใช้ข้อบังคับการประชุมหรือกฎหมาย
ตัวใดนั่นแหละที่จะทำให้เกิดกรรมธิการขึ้นแล้วก็ยังไม่โหวตกัน
ก็ไม่มีใครแน่ใจว่าจะเกิดขึ้นแบบนั้นแต่ข่าวนะได้ยินกันช่วงบ่ายนะคะ
สุดท้ายก็เป็นแบบนั้นในช่วงค่ำค่ะ
เมื่อวานนี้ ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะกะว่าเมื่อวานนี้คงจะเห็นทางใดทางหนึ่งแน่
ต่อให้ไม่ผ่านก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคือแต่ก็เตรียมรับไว้
ไม่ได้คิดว่าข่าวที่ได้ตอนบ่ายจะออกมาเป็นแบบนี้จริง
แต่เอาแบบซื่อเลยนะคะ
ก่อนโหวตรับหลักการเนี่ยมันมีอยู่จริงค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเอาคำของคุณชินวรบุญเกียรติ
ประชาธิปัตย์ก็จะบอกว่าคือโดยประเพณีปฏิบัติแล้วตามปกติไอ้สถานการณ์
หรือว่าลักษณะการโหวตกฎหมายลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเกิด
ขึ้นที่จะใช้ข้อบังคับที่ว่านี้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ประชาธิปัตย์ส่ง
ครบเรียบร้อยนะคะในกรรมาธิการที่จะมีการศึกษากันก่อนที่จะเข้าไปสู่วาระแรกกันใหม่และก็นอกเหนือจากนี้เราก็จะเห็นว่าจากสี่สิบห้าคนที่ต้องมีอยู่ในชุดกรรมาธิการก็มีไม่ครบมีสามสิบเอ็ดจากการรายงานข่าวนะคะทางฝั่งพรรคฝ่ายค้านก็แน่นอนเขาก็คว่ำไปเขาก็ไม่ร่วมด้วยแต่เรื่องของเรื่องคือไม่ได้ห่วงของใครเลยค่ะห่วงของแสนกว่า
อีกหนึ่งท่านอันนี้ไม่นั่งกับเขาค่ะเพราะว่าเป็นฝั่งพักฝ่ายค้านะคะ
เป็นสอสอบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลนะคะคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศร
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานเคืองมากเพราะว่าทางไทยรัฐเตรียมตารางเช็คชื่อไว้แล้ว
จะโหวตยัตติไหนยังไงคือดิฉันได้ข่าวตอนบ่ายแต่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริง
เพราะเอาเท่าที่จำได้นึกแทบไม่ออกเลยว่าแบบนี้มันเกิดขึ้นครั้งไหน
แต่ว่ามันเคยเกิดขึ้นถูกไหมคะ อืมไม่แน่ใจว่าเคยเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะ
แต่ว่าโดยปกติข้อบังคับการประชุมสภาเนี่ยเวลามีกฎหมายหรือมีพระราชบัญญัติเข้ามาพิจารณาเนี่ย
ก็ต้องรับหลักการก่อนแล้วก็มาตั้งกรรมาธิการแปรยติในวาระสองแล้วเข้าวาระสาม
ค่ะแต่ในข้อบังคับการประชุมครั้งนี้นะฮะ ของการเขาจะมีหมวดเฉพาะเลยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ซึ่งก็จะมีข้อบังคับพิเศษเพิ่มมาว่า ให้สามารถตั้งกรรมาธิการ
ไปพูดคุยกันก่อนรับหลักการได้นะครับซึ่งปกติไม่มีนี่เป็นเรื่องพิเศษที่ขึ้นมาเฉพาะ
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล ผมเข้าใจว่าคนที่เขียนข้อบังคับหรือ คงวางการมาล่วงแล้ว
คงคิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่ารัฐธรรมนูลเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อน
แล้วก็โอกาสที่จะโหวตให้เห็นพ้องต้องกันทั้งหมดเนี่ยให้ผ่านมันยาก
ก็เลยกำหนดว่าถ้าโหวตแล้วทำไม่ผ่านหรือมีปัญหาเนี่ยก็มาตั้งกรรมธิการ
คุยกันก่อนเพื่อจะได้มาโหวตให้ผ่าน เรียนถามในในมุมของพรรคพลัง
ต้องใช้คำว่าพักพลังประชารัฐเพราะถ้าฟังภูมิใจไทย
ฟังคุณชวนนะคะประธานสภาหรือฟังคุณชินวรของประชาธิปัตย์
ดูเพื่อนไม่เห็นมีใครรู้เหมือนพลังประชารัฐเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
คือในในสสเนี่ยวิปเพราะเพราะฝ่ายรัฐบาลก็ยื่นฝ่ายค้านก็ยื่นใช่ไหมครับ

คือเราก็ตั้งใจให้ผ่านมีเจตนาที่จะแก้ธรรมนูล
ส่วนนโยบายของรัฐบาลเนี่ยตั้งแต่วันที่แถลงนโยบาย
เป็นนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็กำหนดอยู่แล้วว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญร่วมกัน

เมื่อถึงเวลามันมีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลยื่นเนี่ย
เราก็อยากให้เดินหน้านะครับไม่มีไม่มีความคิดเห็นว่าจะไม่แก้นะครับ

แต่ว่าถ้าถ้าพวกเราติดตามการประชุมสภาสองวันนั้นน่ะ
สวเนี่ย ผมยังไม่ได้ยินสักคนพูดเลยว่าเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญ
คือพูดง่ายก็คือถ้าโหวตก็ไม่ผ่านแน่นอน
เพราะสวต้องมีเสียงน้อยหนึ่งในสามหรือแปดสิบสี่คนโหวตถึงจะผ่าน

ซึ่งจากฟังการอภิปรายเนี่ย ผมว่าไม่มีทางผ่านเลยนะครับ
นี่คือที่มาของการที่เราต้องมาคุยกันว่าจะหาทางออกอย่างไร
คือจะโหวตให้ตกไปเลยแล้วมาว่ากันใหม่
หรือ ถอยมาก่อนมาคุยกันเพื่อให้โหวตให้ผ่าน
อะไรอย่างนี้มันอยู่ที่ทางเลือกตอนนั้นที่เราตัดสินใจกันนะครับ
ซึ่งเรียนก็ยังคงยืนยันว่านึกไม่ออกว่าลักษณะของการตั้งกรรมธิการ
ก่อนวาระหนึ่งแบบนี้นี่มันเคยเกิดขึ้นในครั้งไหนได้บ้างนะคะ
เอาคุณวิโรธค่ะตกลงเอายังไง
คือตอนนี้ก็คือแค่ไม่ร่วมนั่งในกรรมธิการกับเขา

ครับคืออย่างนี้ฮะจริงแล้วเนี่ย
ที่บอกว่าถอยแล้วจะให้ผ่าน
คำถามคือถอยหนึ่งเดือนหลักการในการแก้ไขรัฐมนุนในครั้งนี้
หลักการเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะครับ
หลักการเนี่ยถ้าเราดูนะวาระที่หนึ่งนี่แค่รับหลักการเท่านั้น
คือแก้มาตราสองห้าหกให้มีสสร.
แล้วก็ยังมีอีกยัตติอีกห้ายัตติใช่ไหมครับ
ที่แก้รายมาตราใช่ไหมหลักการสั้นเท่านั้นเองฮะ
คือคำถามว่าประวิงเวลาไปหนึ่งเดือนแล้วเปลี่ยนหลักการได้ไหม
ไม่ได้นะครับคราวนี้พอเราต้องมองถึงความเสียหายต่อภาคประชาชนว่า
ถ้าประวิงเวลาไปแล้วมีอะไรมายืนยันว่าวาระที่หนึ่งที่จะโหวตในสมัยประชุมหน้า
ที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งพฤศจิกายนจนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ย
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะผ่าน และถ้าไม่ผ่าน
พรรคร่วมรัฐบาลจะรับผิดชอบกับความรู้สึกและดวงใจของประชาชนอย่างไร
ถ้าไปตกในสมัยหน้า นั่นหมายความว่าในสมัยหน้าคือตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
สสฝ่ายค้านจะไม่สามารถยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีหลักการเดียวกันกับครั้งนี้ได้อีก
ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเพิ่มเติมถ้าปรากฏว่าเอาร่างไอลอที่เป็นร่างของประชาชนรวมดวงใจ หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสามสิบสอง ดวง
ซึ่งมีหลักการเหมือนกัน มาพ่วงพิจารณาในวาระหนึ่งในสมัยหน้าด้วย
แล้วเกิดตีตกไปนั่นหมายความว่าคุณทำลายความฝันของประชาชนอย่างน้อยที่ชัดเจน หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสามสิบสอง คน
และยังมีจากทางบ้านจากทุกภาคส่วนจากทุกจังหวัดรวมอยู่ในนั้นอีก นี่คือความเสียหาย
เมื่อวานนี้ที่ฉันฟังคุณสุธินคุณสุธินพูดในกรอบนี้เหมือนกันเนี่ยนะคะ
คือเอางี้ก่อนนะคะคือถ้าเอาแบบการเมืองเพียวเลยนะคะการเมืองล้วนเนี่ย
คือคุณวิโรธคิดว่า แค่ประวิงเวลาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเกมการเมืองเรารับไม่ไหว
หรือเราเรากลัวว่าแสนกว่ารายชื่อของไอลอก็จะไม่ได้เข้าอยู่ดี
จริงเนี่ยเราเรากังวลอยู่ทั้งสองเรื่องครับคือคราวนี้สมมุติว่า
วันนี้ถามว่าประชาชนต้องการอะไรฮะ ต้องการความชัดเจนครับว่า
ตกลงแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูลเนี่ยที่เป็นนโยบายหาเสียงของหลายพรรค
ทั้งพักร่วมรัฐบาลด้วยพักฝ่ายค้านด้วยเนี่ยตกลงแล้วสภา
จะยอมให้เขาเริ่มนับหนึ่งในการแก้ไขหรือไม่ รัฐบาลก็ประกาศเป็นนโยบายเร่งด่วน
ถ้าเราใช้พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานตรงกันเนี่ยนะฮะ
เร่งด่วนคือทำให้เร็วที่สุดถูกไหมครับ
เดือนเดียวเองนะเดี๋ยวฉันลองเถียงแทนเขาเดือนเดียวเองนะคะ
เดือนก็ต้องถามเขาว่าแล้วในสมัยหน้าเกิดถูกตีตกไปฮะ
มันจะไม่ใช่แค่หนึ่งเดือนครับเพราะสมัยหน้าจนถึงยี่สิบแปดกุมภา
ฝ่ายค้านจะยื่นยติ แก้ไขร่างรัฐมนูลเนี่ยแก้ไขรัฐมนูลเนี่ยอีกไม่ได้
นั่นหมายความว่าจะไปยื่นได้อีกทีเนี่ยก็คือยี่สิบสองพฤษภา
ถึงสิบแปดกันยา ในปีหกสี่เลยฮะ ถูกไหมฮะ

หนึ่งเดือนเนี่ยนี่คือแท็กติกครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ
อาจจะเลื่อนถึงแปดถึงเก้าเดือนแต่ถ้าแท็กติกยาวกว่านั้น
นึกภาพนะครับคำถามที่ต้องประชาชนต้องถามคือ
คณะกรรมาธิการเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยสามสิบวันก็จริงนะ
แต่ตามระเบียบเนี่ยขอขยายเวลาได้อีกสามสิบวันได้ถึงสองครั้งนะ
ถ้าขยายถึงสองครั้งนั่นหมายความว่าจะสิ้นสุดไปที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม
เกิดรอวาระอื่นๆอีก ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าไม่ทัน
ก็ต้องไปเข้า ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง สิบแปด กันยายนปี หก
ถ้าถูกตีตกวาระหนึ่งในช่วงนั้นนั่นหมายความว่า
จะเสนอใหม่อีกทีเนี่ยต้องหนึ่งพฤศจิกายนปีหกสี่เป็นต้นไป
คือถูกประวิงเวลาไปถึง สิบสี่ถึงสิบห้า เดือน
ตรงนี้รัฐบาลในฐานะที่ประกาศเป็นนโยบายเร่งด่วนจะรับผิดชอบอย่างไร
ถ้าที่ฉันคิดแบบตรงข้ามคุณวิโรธก็คือโอ้โหมองโลกในแง่ร้ายมาก
แต่ถ้าฉันคิดแบบเขาฉันก็ถามว่าเราก็คิดไว้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ

นี่ก็แล้วแต่จะคาดการณ์กันไปแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย
เรามองแค่ว่ารัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญและเราก็ตั้งใจจะแก้กันจริง
เพราะฉะนั้นก็ต้องเดินหน้าให้มันสำเร็จนะถ้าวันนั้น
ถ้าถ้าเราโหวตไปแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยเราไปพักร่วมรัฐบาลเราเสนอไปเนี่ย
เราก็รู้สึก เสียใจนะครับก็ไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นทางออกที่มองวันนั้นก็คือจบที่ว่าเรา ไปคุยกับสว
สสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมานั่งคุยกันก่อนเพราะฟังจากบรรยากาศในการประชุมเนี่ย
ส่วนใหญ่สวก็จะไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะ
แต่ก็มีบางท่านพูดในทำนองว่าการยกร่างทั้งฉบับเนี่ย
มันขัดกับประชามติของประชาชนทั้งประเทศหรือไม่
เพราะรัฐธรรมนูลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
มันเป็นเรื่องของคนไทยทุกคนซึ่งวันนี้
ก็มีประชาชนหลายกลุ่มที่ยังเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
การไปยกเลิกเลยเนี่ยประชาชนเขาเห็นด้วยไหม
ก็ยังมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่อยากให้แก้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ

หรือบางคนก็บอกว่าประเด็นที่จะแก้เนี่ย
ยังไม่ชัดเจนว่ามีปัญหาในเรื่องอะไรบ้าง

นี่สวเขาอภิปรายกันอย่างกว้างขวางในประเด็นเหล่านี้

ทำความเข้าใจกันเนี่ยผมว่ามันก็จะหาทางออก
ในการนำไปสู่การโหวตในคราวต่อไปได้นะครับ
ไม่ไม่หวังอย่างพักรัฐบาลบ้างเหรอคะคุณวิโรจน์
ก็ต้องมีคำรับรองนะครับว่าเช่นถ้ามีพักร่วมรัฐบาลบอกว่า
วาระที่หนึ่งที่ถูกเลื่อนออกไปหนึ่งเดือน
ถ้าให้คำมั่นกับประชาชนว่าถ้าไม่ผ่าน
จะถอนการร่วม ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล
หรือรัฐบาลประกาศว่าถ้าไม่ผ่านสวไม่ผ่านจะยุบสภา
เพราะถ้ามีคำมั่นออกมาชัดเจนเนี่ยเราก็จะเชื่อมั่นฮะ
แต่ปรากฏว่าเหมือนกับว่าให้รอไปก่อนแล้วถ้ารอแล้วไม่ได้ล่ะ

คือแลกกันแบบเป็นรูปธรรมใช่ไหมคะคือขอให้แลกกันแบบเป็น
ธรรมคืออะไรฮะคำมั่นสัญญาคืออะไร
และบทลงโทษตัวเองที่จะให้คำมั่นกับประชาชนคืออะไร

ก็เลื่อนออกไปก่อนก็เราจะทำตามสัญญา
ขอเวลาอีกไม่นานแล้วนี่กี่ปีแล้ว

คือในทางการเมืองนะครับบางทีบางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าใจระบบสภา
มีแนวคิดของตัวเองคือจะไปให้ใครรับปาก
แต่ก็เราไม่สามารถไปบังคับมือคุณจอมขวัญให้กดเห็นด้วยไม่เห็นด้วยได้
ผมบังคับมือคุณวิโรธกดไม่ได้ทุกอย่างมันต้องมาจากความเห็นพ้องต้องกัน
มีเหตุมีผล มีสามารถโน้มน้าวให้ทุกคนเห็นได้ว่านี่มันเป็นต่อประโยชน์ต่อบ้านเมือง
เพราะฉะนั้นการเป็นสัญญาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะผมไม่สามารถไปจับมือสวคนใดคนหนึ่งกดลงมติได้นะครับ
อันนี้ให้ความเข้าใจก่อนคือคุณวิโรจน์พูดเหมือนกับว่า
โอ้โหต้องรับปากได้มันไปสั่งกันไม่ได้

ทุกคนมีเอกสิทธิ์ในการลงมตินะครับ
นั้นวิธีดีสุดคือเราต้องทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน

แล้วประชาชนได้ประโยชน์ ใช่ไหมครับ
ถ้าถ้าเขาสัญญาแล้วเขาทำไม่ได้ก็ว่าเขาอีกหรือเปล่าคะ
คือสุดท้ายเนี่ยแสดงว่าอะไรฮะความหวังของประชาชนถูกแขวนไว้บนเส้นได้
โดยไม่มีหลักประกันอะไรเลย ถูกไหมฮะ
คือคืออย่างนั้นแสดงว่าประชาชนก็เครียดสิครับวันนี้ประชาชนต้องการความชัดเจน
แล้วผมเมื่อกี้ผมต้องขออธิบายนิดหนึ่งว่าประชาประชามติ สิบหกจุดแปด ล้านเสียงเนี่ย
ที่อ้างกันนักกันหนาเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนนะครับ
คุณจะเอาประชามติที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อ้างไปชั่วนิรันดร์การคงไม่ได้
และในวันนั้น สิบหกจุดแปด ล้านเสียง ผมถามว่าบ้านเมืองถูกปกครองโดยรัฐาธิปัตย์ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ภายใต้การปกครองของเผด็จการทหารใช่หรือไม่ มีการใช้พรบประชามติ
มีการบังคับใช้มาตรา หกสิบเอ็ด ที่มีโทษจำคุกถึง สิบ ปี มีการจับประชาชนไปถึง หกสิบสี่ รายด้วย
ข้อหานี้และถ้ารวมกับคดีอื่นเช่นมาตราหนึ่งร้อยสิบหก
คำสั่งคสชที่สามทับสองห้าห้าแปดที่ห้ามชุมนุมเกินห้าคนรวมรวมกันวันนั้นมีการจับกุมประชาชนที่ออกมารณรงค์โหวตโนเนี่ยนะครับ
ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน นี่ยังไม่นับว่าเอกสารร่างรัฐธรรมนูญที่พิมพ์ไว้แค่ล้านชุด
ในขณะที่ผู้ใช้สิทธิ์ออกเสียงมีถึงห้าสิบล้านคน แล้ววันนั้นคิดว่าบรรยากาศอย่างนั้นเนี่ย
ที่ปกคุมปกครองโดยเผด็จการทหารเนี่ยเป็นประชาธิปไตยไหมประชามติที่ถูกทำขึ้นในบรรยากาศที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
พรบประชามติ อย่างนี้เราอ้างอิง สิบหกจุด
มาใหม่สุดท้ายไม่ใช่ว่าสสรสสรผ่าน
จะต้องสภาจะผ่านนะก็ต้องทำประชามติอีกอยู่ดีฮะ
สุดท้ายต้องจบที่ประชาชนอยู่ดี เรากลัวอะไรเราตอนนี้ผมคิดได้อย่างเดียวคือ
มีความกลัวประชาชนไม่ยอมคืนอำนาจในการกำหนดกติกาบ้านเมือง
ที่เป็นอธิปไตยของประชาชนให้กับประชาชน อ้าวปิดท้ายช่วงแรกที่คุณชัยวุฒิค่ะ
คือคือ เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันถามถามถามประเด็นปัจจุบันนะคะ ฟังแล้วงงหลายประเด็น
แต่ว่าคุณวิโรธพูดถึงเรื่องของประชามติเพราะว่าก็เป็นข้อถกเถียงหนึ่งในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ
แต่ทีนี้งั้นเอาเรื่องประชามติก่อนไหมคะหรือหรือจะอยากไปเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ เอาเรื่องประชามติในอดีตเนี่ยผมก็ไม่อยากพูดถึงเพราะมัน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

เนี่ยนะคะที่เขาจะตั้งกรรมธิการกันเสร็จแล้วเราคาดเราคาด
เองหรอคะว่าเขาจะกล่อม คุยกันเสร็จไหมได้แปดสิบสี่มือจาก
นี้เนี่ยนะครับ ฝ่ายค้านไม่ได้ร่วม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอ่อ
ผลจะเป็นอย่างไรเนี่ย รัฐบาลต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ร่วมกับสวถูกไหมครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่า แปลว่าอะไรคะ
ถ้าในวาระที่หนึ่งมันคือมันเกิดได้หลายอย่าง
หนึ่งคือขยายระยะเวลาไอ้แค่หลักการครึ่งหน้าเนี่ย
ขยายเวลาอีกสามสิบวันครึ่งหน้าคุยไม่รู้เรื่อง
ขยายอีกสามสิบวันคือตามตามตามข้อบังคับนี่คือ
ขยายได้สองรอบ นั่นหมายความว่ามองแบบ worst case เนี่ยนะครับ
แย่ที่สุดเนี่ยนะครับ จะถูกเลื่อนและประวิงเวลาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม
แม่คริสต์มาสพอดีเลย วันนี้อันเนี้ยจะเกิดขึ้นแล้ว
ถ้าเกิดมีการประวิงเวลาคือขยายเวลาไปอีกเนี่ย
คนนี้ต้องตอบคำถามนี้กับสังคมว่าไอ้ครึ่งหน้า เอ สี่ เนี่ย
ซึ่งเป็นหลักการแค่เนี้ยนะครับ ทำไมต้องเลื่อนไปถึงขนาดนั้นเนี่ยนะครับ
เลื่อนหรือไม่และต้องเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็คงต้องเป็นทางคณะกรรมาธิการชุดนี้แหละนะครับ
ซึ่งเป็นการร่วมระหว่างสสฝากรัฐบาลกับทางสมาชิกวุฒิสภาใช่ไหมครับ
ก็ต้องตอบคำถามคำถามต่อมาคือสมมุติว่าถ้าตกลงกันได้แล้ว
ในวาระที่หนึ่งเนี่ย ตกลงแล้วจะผ่านไหม
อุตส่าห์เสียเวลากันมาขนาดนี้ แล้วร่างไอลอที่มีหลักการเดียวกัน
จะถูกผนวกเข้ามาด้วยไหมถ้าผนวกแล้วถูกตีตกนั่นหมายความว่า
แล้วก็จากทางบ้านอีกที่เราที่เขาส่งมาไม่ทันเนี่ยนะ
จะถูกทำลายไปด้วยหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เราต้องติดตามครับ
เรียนไม่ไม่แน่ใจจะใช้คำว่าอะไรแต่ว่าถ้าฟังจากคุณ

เมื่อวานนะคะในสภาคือมั่นใจเหรอคะ
ว่าจะได้เสียงแปดสิบสี่เสียงแค่อีกหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
อย่างที่ผมที่กำลังจะมาคือการโหวตแต่เป็นเอกสิทธิ์นะ
เป็นความคิดของสสวแต่ละคนผมก็คงไปให้การันตีอะไรไม่ได้

จริงยังเสียใจที่ฝ่ายค้านไม่มาร่วมด้วยกันมารับผิดชอบด้วยกัน
เพราะเป็นท่านก็ยื่นยื่นรับนูลผมก็ยื่น
ก็น่าจะมาช่วยกันใช่ไหมฮะแต่มันไม่น่ามาทิ้งกัน

หรือจริงไม่มีฝ่ายค้านแล้วคุยคุยง่ายกว่าป่ะคะ
คือก็คุยกับในกรรมธิการแล้วก็หาทางออก
ผมเรียนว่าทางออกมันมีสองทาง
อยู่ในหลักการเดียวกันนะเขาคงจะเดินหน้าไปแล้วก็มาปรับแก้ในรายละเอียดนิดหน่อย เช่นอาจจะไม่ชอบกับสสรรูปร่างแบบนี้คุณสมบัติแบบนี้ก็มาปรับแก้
ฉบับใหม่ ที่ผมหวังนะ
เป็นร่างที่สว ร่วมลงนามมาด้วย
ให้สวบางส่วนเห็นชอบมาด้วยว่า มีหลักการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
มาอีกฉบับหนึ่งที่ ทั้งสสสวเห็นพ้องต้องกันและยื่นมาอีกฉบับหนึ่ง
นี่คือความคิดผมนะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เป็นเรื่องสองทางเลือก
แบบใหม่นึกอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างเงื่อนไขบางอย่างที่ว่าการแก้อำนูนเนี่ย
จะไม่เหมือนแนวทางที่ทางฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลกำหนด
อาจจะเป็นแนวคิดที่สวใส่เข้ามาด้วยว่าอยากให้แก้แบบนั้นแบบนี้

คืออาจจะมีร่างที่สวเห็นพ้องแล้วเออเอานี้แหละ

อีกแบบหนึ่งก็ได้เพราะถ้าสวกับสสเนี่ยโหวตกันเนี่ย
อาทิตย์ฝ่ายค้านไม่ร่วมมันก็โหวตผ่านในวาระแรกอยู่แล้ว
เดี๋ยวอันนี้เท่ากับว่าคือสวตอนนี้สวมือสวแค่แปดสิบสี่เนี่ย

คือเดี๋ยวท่านคุณจำขวัญต้องเข้าใจ
สมัยก่อนเรามีปัญหาพระเด็จการรัฐสภา

เขาแก้รัฐธรรมนูญเพื่อ รับรองสิทธิ์ของเสียงข้างน้อย
คืออย่างเช่นสวและฝ่ายค้าน
ถ้าฝ่ายค้านยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่โหวตให้รัฐมนุนก็ไม่ผ่านแก้ไม่ได้

ท่านเป็นฝ่ายรัฐบาลท่านมาแก้รัฐธรรมนูญที่ทำให้ผมเสียสิทธิ์เสีย

ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมผมก็ต้องรักษาไว้ไม่โหวตให้

ซึ่งผมไม่เห็นด้วยเลยนะเรื่องนี้ผมก็ไม่เห็นด้วย
คือรับนูลฉบับนี้ ฟังเสียงส่วนใหญ่และรับรองสิทธิ์ของฝ่ายข้างน้อย
เสียงส่วนน้อยยังยังต้องมีสิทธิ์ในการชี้ซ้ายขวาได้
ซึ่งผมว่าดีนะจริงไม่อยากตัดด้วย
คุณวิโรธค่ะคุณวิโรธคิดว่าจะออกแบบไหนหรืออาจจะเป็นแบบที่คุณชัยวุฒิบอก

คือวันนี้เรายังเราผ่านมาตั้งนานแล้วแต่ยังมีวาธกรรมเรื่องคำว่า
เด็จการรัฐสภาสภาผัวเมียอะไรอย่างนี้
ผมขอชี้แจงเนี้ยพระเด็จการรัฐสภาเนี่ยแปลตรงตัวคือ
สภาที่มีที่มาจากพระเด็จการ ถามว่าแล้ววันนี้เนี่ย
ที่เราอ้างว่าสภาผัวเมียในอดีตเนี่ยจะเป็นผัวเป็นเมียเป็นน้องเป็นพี่
ประชาชนเลือกมานะครับเราต้องเคารพเสียงประชาชนนะ
แต่วันนี้เนี่ยที่มีญาติรุ่นพี่รุ่นน้องเครือข่ายคอสช.
เพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร สิบสอง ของพลเอกประยุทธ์เพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น หก ของพลเอกประวิตร
ถูกแต่งตั้งโดยคอสชซึ่งเป็นเผด็จการทหารทั้งสิ้น นี่แหละฮะ
คือพระเด็จการทหารพระเด็จการรัฐสภาของจริง ถูกไหมฮะ
แล้วสวก็มาจากกลไก ของคอสชซึ่งเป็นเผด็จการทหารทั้งสิ้น ถูกไหมฮะ
ดังนั้นเราต้องยอมรับว่าวันนี้นี่แหละที่เราเคยได้ยินว่าผลิตการรัฐสภาเนี่ยของปลอม
แต่ตอนนี้ของจริงและที่ที่เมื่อกี้ยืนยันเขาว่า
คุณลองคิดดูสิสสรมีที่มาจากประชาชน
เราพูดเสมอใช่ไหมครับในหนังสือหน้าที่พลเมืองบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของใครของประชาชน
แล้วทำไม มีผมผมผมทุกข์ใจนะผมผมผมผมเศร้านะ
ที่บอกว่า แปดสิบสี่ มือเนี่ยที่มาจากการแต่งตั้งโดยกลไกเผด็จการเนี่ย
สามารถเปลี่ยนเกมในรัฐสภาได้เลยเหรอ?
คำถามนี้ต้องถามกลับแล้วประชาชนตั้งข้อสังเกตเลยว่า
อำนาจอธิปไตยยังเป็นของปวงชนชาวไทยอยู่หรือเปล่า
นี่คือสิ่งที่ผมต้องการคำตอบอย่างมากนะฮะ

พรรคฝ่ายค้านอยากจะให้มาร่วมรับผิดชอบใน
ในช่วงในในขั้นตอนรับหลักการในวาระที่
อันนี้ผมยืนยันครับว่าวิบฝ่ายค้านคุยกันฮะ
มติชัดเจนรับหลักการ
ก็ฝากทางคณะกรรมาธิการชุดนี้ไปเลยว่า
ที่เราคุยกันมาสองวันเรารับหลักการ
ส่วนท่านจะไปหารือกับ แปดสิบสี่ มือ
ที่ดูเหมือนจะมีอำนาจอธิปไตยเหนือปวงชนชาวไทย
ก็ต้องฝากเป็นภาระของฝ่ายรัฐบาลแล้ว
แต่ของเราชัดเจนถ้าเขาว่าร่วมรับผิดชอบคือ
เราพร้อมที่จะทำโอบรับความฝันของประชาชน
และยืนยันว่าเราต้องการให้รับหลักการในวาระที่หนึ่งครับ
แต่ผมผมขอประเด็นนี้หน่อยมันเป็นประเด็นสำคัญ
คุณวิโรจน์พูดอะ ก็ดูดูเด็ดเผ็ดมันนะฮะว่า
เป็นสวเป็นมาจากเผด็จการ แต่ทั้งหมดเนี่ยเรามาจาก
จะไปแบ่งแยกว่าเขามาอีกทางหนึ่ง จริงๆท่านบอกว่าสวมาจาก
คสช สสอนาคตใหม่ก็มาจากธนาธร ใช่ไหมครับถ้าหัวหน้าพรรคท่านไม่ส่ง
ลงใช่เป็นสอสอไหม ใช่ไหมครับผมก็มาจากหัวหน้าพักผมส่งผมลงบัญชี
ชื่อ มันไม่ต่างกันตรงไหนฮะบางคนเนี่ยสสบัญชีรายชื่อ
คนอนาคตใหม่ประชาชนไม่รู้จักเลยนะครับก่อนเลือกตั้งเนี่ย
ก็ได้มาเพราะหัวหน้าพัก ชี้ให้เป็นให้ลงบัญชีรายชื่อ
มันก็มีที่มาที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเหมือนกัน ผมรู้จักสสอนาคตใหม่หลายคน
ไม่เคยหาเสียงไม่เคยลงพื้นที่ก็มี ได้เป็นเพราะท่านธนาธรใส่ชื่อ
อยู่ในบัญชีรายชื่อมันก็มีที่มาแบบเดียวกันนะ เราเอาให้จบ
เราให้จบช่วงช่วงสองไปเลยไหมคะ อันนี้ผมผมพูดให้ความเป็นธรรมสว
คือ สวกับสสบัญชีรายชื่อไม่ต่างกันนะครับ ก็ไม่ได้ลงพื้นที่เหมือนกัน เอาประเด็นเนี้ย ค่ะ
ไม่ได้มาจากประชาชนก่อนเลือกตั้งมีใครรู้จัก จริงไหม
มันก็มีที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน จริงๆแล้วผมไม่อยาก
แต่ผมถามว่าประชาชนวันนี้เนี่ยเขาเลือกพรรคก้าวไกลเลือกอนาคตใหม่
จากคุณธนาธรจริงไหมถ้าเลือกจากคุณธนาธรจริงป่านนี้
ก้าวไกลเนี่ยไม่ได้รับความนิยมและก็เป็นความหวังของประชาชนขนาดนี้
เรามาเพราะอุดมการและความมุ่งมั่นที่ต้องการที่จะปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงประเทศ
ให้หลุดพ้นจากเงื้อมือของผลิตการและนำพาประเทศไปสู่ยุคใหม่
ที่ประชาชนทุกคนมีความเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมายมีความเท่าเทียมกัน
และสามารถที่จะแข่งขันกับโลกใบนี้ได้
นี่คือสิ่งที่ยึดโยงหัวใจประชาชนให้สนับสนุนเราอยู่ทุกวันนี้
และเราไม่เคยที่จะไม่ซื่อสัตว์ต่อคำพูดที่เราให้คำมั่นไว้กับประชาชน

เรื่องที่สองที่บอกว่ามาจากรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เราต้องถามกันนะว่าที่มาของรัฐธรรมนูญปี หก
และถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสืบทอดอำนาจของเผด็จการ
ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกใช่ไหมครับ
ของคอสชของอาจารย์บวรศักดิ์ประธานคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ถูกตีตกในสปชอาจารย์บวรศักดิ์ขณะนั้นให้เหตุผลว่าอะไร
เขาอยากอยู่ยาวเขาคือใครก็คือคอสช.
ดังนั้นไม่ต้องพูดครับว่าร่างรัฐมนูลฉบับนี้
เกิดขึ้นมาเพื่อเป็นนั่งร้านให้เผด็จการได้สืบทอดอำนาจชัดเจน
จากการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์บวรศักดิ์อุวันโน
และก็เกิดเป็นร่างของอาจารย์มีชัยจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือจริงถ้ามีเวลาเดี๋ยวฉันจะจะถามให้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
ก็ไม่ชอบรัฐมนุนปีหกศูนย์ทำไมถึงใช้เป็นสสในรัฐมนุนปีหกศูนย์ใช่ไหม
ถ้าลงมาเล่นก็ต้องเคารพกติกาครับมันก็ไปตามนั้นนะ
แต่เรื่องของเรื่องคือโฆษณาก่อนค่ะ

คุณผู้ชมคะประเมินประเมินในอีกประมาณสักเดือนหนึ่งข้างหน้าเลยนะคะ
ให้ทางคนที่อยู่ในกรรมธิการก่อนค่ะคุณชัยวุฒิ

ผมคิดว่าตอนนี้มันมีสองทางเลือกที่ผมอยากเรียนก็คือ
กรรมธิการอาจจะตกลงกันได้ว่า

เห็นด้วยกับแนวทางของทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
แล้วมาโหวตเห็นชอบกับร่างรัฐมนุนของเรานะตั้งสอสร.
แต่ถ้าสวเขาอาจจะมีเงื่อนไขโน่นนี่นั่นเขาไม่เห็นด้วย
ก็อาจจะมีร่างใหม่ ที่ต้องมาคุยกันใหม่ว่าเป็นร่างที่สวเห็นชอบ
คือเช่นหลักการนี้อาจจะมีการแก้ไขบางเรื่องบางประการที่มีข้อจำกัดบางอย่างที่ต่างกับร่างของเราสองคน
ของสองฝ่ายเนี่ยก็เป็นไปได้นะคือเข้ามาใหม่
หรือสุดท้ายก็อีกแนวหนึ่งก็คือไม่มีการแก้เลย
ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันซึ่งผมก็ผมก็เชื่อว่าก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่เราก็ไม่ควรคิดว่าจะไม่มี
เพราะวันนี้พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งนะครับส่วนใหญ่เหมือนไม่น้อยกว่าคนที่อยากแก้
คนที่ไม่ให้อยากแก้ก็เยอะ เพราะว่า อันนี้เข้าใจ
ตำหนิผมก็มีว่าทำไมไม่โหวตให้ตกไปเลย
ไม่ใช่มีแต่คนอยากแก้ คนไม่อยากแก้ ก็มีมี คนไม่ อยากแก้ก็เยอะ คนอยากเห็นชอบให้ บ้านเมืองสงบสุข
เพราะว่ารัฐมนูลเนี่ยพอเริ่มแก้ปุ๊บก็ทะเลาะกัน
ทีนี้ให้คุณวิโรธประเมินบ้างค่ะ
สิ่งสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นเรียกว่ากลยุทธ์ในการสู้ในสภา

ผมก็คิดว่าเราก็ต้องหาทางติดตามครับว่า
ความจริงใจในการแก้ไขรับนูลเนี่ยมีหรือไม่
คำถามนี้ครับคนส่วนใหญ่ส่วนน้อยเนี่ย
สุดท้ายวัดกันที่ประชามติอยู่แล้วถูกไหมครับ
และที่สำคัญเนี่ย พักการเมืองหลายพักก็หาเสียงด้วยนโยบายว่า
จะแก้ไขรัฐมนูลเพราะก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐมนูลมีปัญหาใช่หรือไม่ฮะ
ถึงเป็นนโยบายในการหาเสียงและรัฐบาลไม่รู้เหรอครับ
ก็รู้ถ้าไม่รู้จะบรรจุเป็นนโยบายเร่งด่วนทำไมฮะ
ถูกไหมฮะทุกคนรู้หมดอะจริงไหมฮะ
ดังนั้นเนี่ยแต่ยังไงก็ตามเนี่ย การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
โดยสสรซึ่งวันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะว่าสสรจะเป็นใครถูกไหมฮะ
แล้วสสรแต่รู้แน่ๆคือสสรมาจากประชาชนจริงไหม
เราก็คืนอำนาจให้กับประชาชนในการที่จะจัดแจงบ้านของเขาเอง
แจงกติกาที่เขาต้องอยู่ร่วมกันเองสุดท้าย
สุดท้ายก็ต้องนำไปซึ่งการทำประชามติ
ใครมากใครน้อยใครเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วย
สุดท้ายมันปรากฏในตอนทำประชามติเองแหละครับถูกไหมฮะ
ทำไมวันนี้ต้องไปคิดว่าฉันน้อยฉันมากฉันน่ะมากกว่า
ทำไมไม่ปล่อยให้กลไกของภาคประชาชนเดินล่ะครับ
แต่คำถามบอกว่าเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนน้อย
ผมถามว่ารัฐมนูลฉบับนี้ กำหนดโดยคนกี่คน
มันไม่ได้กำหนดโดยประชาชนทั้งหมดนะครับ
เพราะประชาชนที่ที่ลงประชามติ สิบหกจุดแปด ล้านเสียง
อยู่อยู่ภายใต้บรรยากาศของการเป็นเผด็จการนะครับ
และไม่ได้เขียนโดยประชาชนนะฮะถูกไหมฮะ อืม
นิดเดียวค่ะคือ ขอนิดนึงนิดสั้นเลย
ค่ะ คือผมอยู่กับการเลือกตั้งอยู่กับประชาชนนะฮะ
เวลาคนไปเลือกตั้งเนี่ย มีความชอบธรรมในการเลือกตัวแทนของเขา
แต่ตัวแทนของเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เข้าใจรัฐธรรมนูญ
หรือมีความพร้อมที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญ ทุกครั้งเวลาเลือกตั้งเนี่ย
บ้านก็เลือกคนที่ตัวเองรักเลือกคนที่ ผูกพันกัน

ท่านี่คือปัญหาอย่างหนึ่งของสอสรนะผมบอกท่านก่อน
ผมอยู่กับการเลือกตั้งมาหลายปี อืมอืม
แต่คนที่ไม่ลงพื้นที่ไม่ลงเลือกตั้งกับประชาชนจะไม่เข้าใจ
เวลาคนเลือกตัวแทนเขาไม่ได้เลือกคนที่เข้าใจรัฐมนูลที่สุดนะ
เขาอาจจะเลือกคนที่เขาชอบคนที่เขารัก
ซึ่งอาจจะไม่สามารถร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์เลยก็ได้ อ่า
นี่ผมเตือนไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวให้คุณชัยวุฒิต้องให้ทางคุณวิโรจน์ด้วยค่ะ
ขอสั้นไม่น้อยกว่ากันค่ะ คือสั้นก็คือว่า
นี่คือคือการที่เราไม่ได้ ให้ความเคารพกับเสียงของประชาชน
คือเราวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าผมไม่เคยดูถูกประชาชน
ผมคิดว่าผมให้เกียรติประชาชนประชาชนเท่านั้น ที่จะเห็นปัญหาของเขา
และประชาชนควรเลือกตัวแทนของเขาเข้ามาร่างกติกาที่เป็นฉันทามติในการอยู่ร่วมกัน
วันนี้ สองห้าหกสาม สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างเปิดกว้าง
เราเปิดโอกาสให้กับประชาชนนะครับกุญแจที่เรามอบให้กับประชาชน
ประชาชนเป็นเจ้าของบ้านเองนะครับเราจะรั้งเอาไว้ทำไม
ผมยังเชื่อมั่นในพลังประชาชนเสมอครับ
แต่ว่าเรายังคุยกันได้อีกหลายเวทีนะคะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในส่วนของกรรมาธิการ
สิ่งที่ต้องจับตาก็คือว่าเนื้อจริงของการแก้ไขการเมืองแก้ไขรัฐมนูลมันจะเดินไปทางไหน
เนื้อจริงนอกเหนือจากบรรยากาศโดยรอบนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณ